เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ย
ก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีด้วย

ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจะเกษียณอายุราชการนั่นเอง
ส่วนวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่
ข้าราชการไทยนะคะก็มีการมอบตำแหน่งกันในวันนี้
เป็นวันสุดท้ายของการทำงานก่อนจะเกษียณอายุราชการค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานที่ทางด้านพลเอกเทพพงศ์
ทิพยจันทร์ประหลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ

ก็มีทั้งพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ

พลเรือเอกนฤทธิปฐุมสุวรรณ

แล้วก็พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง

ก็ได้ตบเท้าเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพื่ออำลาตำแหน่งในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ แล้วก็ทางนาย

การอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรง

ก็มีการนำมาลัยดอกไม้ค่ะ
มามอบให้กับนายกรัฐมนตรี

ส่วนวันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันทำงาน

ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะคะ
หน่วยงานเลยเขาก็มีการจัดพิธีส่งมอบหน้าที่

คุณผู้ชมที่กองบัญชาการกองทัพไทย

ระหว่างพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนปัจจุบัน
และพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี

เช่นเดียวกันกับทางด้านกองบัญชาการกองทัพบก

ผู้บัญชาการทหารบกที่บริเวณ

เลิมพระเกียรติภายในกองบัญชาการ

ส่วนทางด้านกองทัพเรือมีการจัด
จัดพิธีมอบหน้าที่บังคับบัญชา
ระหว่างพลเรือเอกนฤทธิปฐุมสุวรรณ
ผู้บัญชาการทหารเรือคนเก่า
กับทางด้านพลเรือเอกลือชัยรุดดิต

ที่ท้องพระโรงพระราชวังเดิม
เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือเนี่ยมาเข้าร่วมพิธีช่วงบ่ายสองโมงวันนี้ด้วย ทางกองทหารเกียรติ
ก็จะมีการยิงสลุดจำนวน สิบเก้า นัด เพื่อเป็นการเทิดเกียรติให้แก่พลเรือเอกนริศประทุมสุวรรณ

คณะรักษาความสงบชุดใหม่
มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพที่เข้ามา

ดำรงตำแหน่งแทนผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ชุดเดิมที่เกษียณอายุราชการ
โดยมีพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

เป็นประกาศล่าสุดจาก

แล้วก็นายกก็เน้นย้ำด้วยเรื่องของการส่งมอบหน้าที่

เพื่อจะได้ทำงานต่อเนื่องให้กับประเทศชาติได้นะคะ